ก็เชื่อว่าท่านที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ พิธีพระราชทานเพลิง
สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณเนี่ยต้องได้ยินคำว่านกหัสดีลิง

เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะพาท่านไปดูนะครับ
ตำนานที่มาของนกหัสดีลิงนั้นเป็นอย่างไร
แล้วเจ้านางศรีดาที่ต้องเป็นผู้ฆ่านกหัสดีลิงนั้น
สืบทอดตำนานกันมาอย่างไรนะครับติดตามจากรายงานครับ
เมธานีหวานอารมณ์คือผู้สืบเชื้อสายนางศรีดารุ่นที่ หก
ที่อาศัยอยู่ที่ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
จะทำหน้าที่แผลงสอนฆ่านกหัดสดีลิง
ในงานถวายเพลิงจริงสรีระสังขารพระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
เมธานีเคยทำหน้าที่ฆ่านกหัดสดีลิงมาแล้ว
หลังจากต้อง สืบทอดเชื้อสาย มาตั้งแต่ปีสองพันนะคะแล้วก็มีพิธ
ตามที่ได้กล่าวขอไว้หากรอดชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุ
และครั้งนี้เธอรู้สึกดีใจที่ได้รับเลือกให้เป็นนางศรีดา
ประเพณีของเราเนี่ยเมื่อมีการสร้างนกก็ต้องมีการฆ่านก
ผู้ฆ่าก็คือนางจะเป็นสายนางศรีดานะคะ
มีความยินดีมากเพราะท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง
มีเอ่อมี สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศเยอะมากค่ะยินดีมากค่ะดีใจด้วยค่ะ
คันธนูสีทองพร้อมลูกศรที่ทำมาจากไม้โบราณ
และถูกส่งต่อสู่ทายาทมานานกว่า สองร้อย ปี
เป็นอาวุธคู่กายที่นางศรีดาจะใช้ปลิดชีพนกหัดสดีลิง
อกจากนี้ยังมีหอกและดาบที่เตรียมไว้ให้ทหารคู่กาย
นำมาใช้ฆ่านกหัดสดีลิงร่วมกับคันธนู
ตามตำนานโบราณของนครตักกะศิลาเชียงรุ้งแสนหวีฟ้ามหานครบอกว่า
นกหัดสดีลิงมีส่วนหัวเป็นช้างตัวเป็นนกขนาดใหญ่
มีกำลังมหาศาลกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร
บินมาจากป่าหิมพานแล้วโฉบลงมาเอาพระศพพระมหากษัตริย์แห่งนครนั้นไป
ขณะอัญเชิญพระศพออกไปชาปนกิจที่ทุ่งหลวง
เมื่อพระมหาเทวีเห็นเช่นนั้นก็ประกาศให้คนดีเข้าต่อสู้เพื่อเอาพระศพคืนมา
นางศรีดาจึงเข้ารับอาสาต่อสู้นกหัดสดีลิง
โดยใช้สอนอาบยาพิษยิงนกหัดสดีลิงถึงแก่ความตาย
ตกลงมาพร้อมพระศพพระมหาเทวีจึงโปรดสั่งให้ช่าง
ทำเมนคือหอแก้วบนหลังนกหัดสดีลิงแล้วถวายพระเพลิงไปพร้อมกัน
หลังจากนั้นมาจึงได้ถือเอาประเพณีทำนกหัสดีลิงประกอบเมนของชั้นเจ้านาย
ตามความเชื่อที่ว่านกหัดสดีลิงสามารถนำดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สวรรค์ได้
จากตำนานขนบธรรมเนียมประเพณีนี้จึงนำมาสู่การออกแบบเมนลอย
นกหัสดีลิงเทินบุษบก
มีเจ้าเมืองเจ้าเมืองหนึ่งนะครับทรงสวรรคตแล้วก็จะมีการจัดพิธีศพ
แต่ว่าในระหว่างนั้นมีนกหัสดีลิงมาคาบเอาศพของกษัตริย์พระองค์นั้น
เข้าไปในป่าหิมพานจึงได้ เดือดร้อนถึงคนดีมีฝีมือ
จนกระทั่งเลือกหาได้นางศรีดานะครับอาสาเข้าไปนะครับ
ที่จะไปตามเอาพระศพกลับคืนมา นางสีดาได้แผงสอนฆ่านกหัสดีลิงตัวนั้นตายนะครับ
ชาวเมืองจึงเอานกหัสดีลิงพร้อมทั้งพระศพนั้นมาเผาพร้อมกันนะครับ
จึงเกิดเป็นธรรมเนียมว่าเมื่อจะปรงศพเจ้าเมืองนะครับ
จะต้องมีการสร้างเมนรูปนกหัสดีลิงแล้วก็ทำพิธีการเผาไปพร้อมๆกัน
สืบต่อมาก็จึงขยายวิธีการนี้มาสู่พระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับ

ดังนั้นเมื่อมีการปลงศพด้วยนกหัสดีลิงเมื่อใดนะครับในพื้นที่อีสาน
ก็จะมีธรรมเนียมการเชิญเจ้านางสีดามาฆ่านกหัสดีลิงตามมุขปาฐะเรื่องนั้นครับ
ครูช่างเมนกหัดสดีลิงพระเทพวิทยาคมบอกว่า
เมนลอยนกหัดสดีลิงมีการออกแบบถอดอัตลักษณ์ของหลวงพ่อคูณ
จากความเรียบง่ายสู่งานศิลปะสีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง
และเมื่อถอดรหัสเอกลักษณ์ของหลวงพ่อผ่านงานศิลปะที่พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
พบว่ามีรูปปั้นช้างมีสี่งาส่วนหัวของนกหัสดีลิงจึงเป็นช้างสี่งาด้วยเช่นกัน
โดยเมนกหัดสดีลิงพระเทพวิทยาคมมีหัวเป็นนกแต่มีงวงและงาเหมือนช้าง
ลายขนนกที่หัวและปีกออกแบบเป็นลายกลีบดอกคูณ
เมนลอยนกหัสดีลิงเทินบุษบกบนหลังนกมีหีบเอวขันยอดนพศูนย์
ประดิษฐานบนฐานแปดเหลี่ยมกว้างสิบหกเมตร
เมื่อรวมความสูงจากฐานถึงยอดจะสูงถึง ยี่สิบ เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร
หรือเทียบเท่ากับตึกสูงห้าชั้น
สำหรับนกหัดสดีลิงที่จัดสร้างในงานพิธีนี้
เคลื่อนไหวได้เสมือนมีชีวิตจริง
หรือในทางช่างเรียกว่าขับยนต์นก
โดยครูช่างจำนวน แปดถึงสิบ คนที่อยู่ภายในตัวนก
จะต้องทำหน้าที่หมุนคอชูงวงกระพริบตากระพือหู
และเป่าสนัยส่งเสียงออกมา
การขับในหนึ่งยกจะใช้เวลา สิบห้า นาที
และนกก็จะขยับเคลื่อนไหวไปเรื่อย
จนกว่านางศรีดานะครับขบวนเจ้านางศรีดา

นกจึงจะหยุดการเคลื่อนไหว

เราก็จำลองเหตุการณ์ว่านกเนี่ยนะครับ
มีชีวิตนะครับจนกว่าจะถูกฆ่าไป

ในวันถวายเพลิงจริงสรีระสังขารพระเทพวิทยาคม

นางศรีดาจะตั้งขบวนทัพมาฆ่านกหัดสดีลิง

จะเริ่มพิธีด้วยการร่ายรำด้วยเพลงเดินดง

จากนั้นนางจะแผลงสอนเข้าหน้าอกนกให้ตาย
และเมื่อฆ่านกหัดสดีลิงเสร็จ

จะเดินทางกลับจังหวัดอุบลราชธานีทันที
โดยไม่มีการหยุดพักหรือจอดแวะที่ใด
กว่าจะถึงบ้านของนางศรีดา
หรือเปรียบเสมือนที่ตั้งของเมือง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน